สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเป็นวันที่ทหารเหล่าทหารใหม่ที่เข้าไปฝึกตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งกันยายนจะได้พบญาติค่ะ
ฝึกไปหนึ่งเดือนบางทีก็เหนื่อยเนาะแล้วก็ต้องห่างบ้านมานานเนี่ยนะคะทหารนายหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ไกลเป็นเด็กอุดรนะคะต้องมาฝึกทหารไกลถึงชนบุรีในวันที่จะต้องพบญาติก็ไม่ได้พบญาติ
พยายามกลั้นพยายามยิ้มแต่น้ำตามันไหลออกมาไง
มันห้ามไม่ได้อะ พ่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้จะทำยังไงดี
ค่ายที่เขาประจำอยู่นะคะคือค่ายนวมินจังหวัดชนบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นวันเยี่ยมญาติของทหารใหม่นะคะ
หลายครอบครัวค่ะเดินทางไปเยี่ยมลูกหลาน
แต่เนี่ยลูกหลานคนนี้ลูกหลานเมืองอุดรเนี่ยไม่มีใครมาเยี่ยมเลยค่ะ

บอกว่าบ้านอยู่อุดรจำเบอร์โทรศัพท์พ่อก็ไม่ได้
ครูฝึกก็เลยอาสาถ่ายคลิปนี้ให้บอกความในใจถึงคุณพ่อ

แค่ความหวังเล็กถึงไม่ได้พบ
ขอแค่ให้คนทางบ้านน้องเขาได้รู้ว่าน้องเขารักทางบ้านแค่ไหนเท่านั้นพอ
แฮชแท็กเวลาเหนื่อยท้อที่สุดในชีวิตเราคิดถึงครอบครัวเสมอ
ประโยคนี้จริงไหมจริงนะจริงนะคะ
เพราะฉะนั้นครั้งหน้านะคะถ้าคุณผู้ชมนะคะเป็นคุณพ่อของทหารท่านนี้นะคะ
ไปเยี่ยมหน่อยนั่งรถไปเยี่ยมหน่อย
บางทีคุณพ่ออาจจะแก่แล้วไม่ได้ดูทีวีหรือไม่ได้ทราบ
ถ้าเกิดว่าญาติของพลทหารนายนี้ดูอยู่ บอกคุณพ่อพาคุณพ่อมาเยี่ยมเขาหน่อยแล้วกันเนาะนะฮะ
น้ำตาลูกผู้ชายมันไหลออกมาแล้วนะ